ตลอดข่าวของเราก็นำเสนอเรื่องราวของสัตว์แปลกกันมาเยอะ
อะไรแปลกกว่าสัตว์ก็เคยนำเสนอมาก่อน

เรารวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของความแปลกค่ะ

แปลกส่วนใหญ่มักจะมาพร้อมกับสีที่เป็นมงคลอย่างสีทอง

วันนี้รวบรวมเรื่องราวของสัตว์แปลกสีทองห้าอันดับ
มาให้คุณผู้ชมติดตามกันค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ห้ากับปลาไหลสีทอง
ซึ่งเจ้าปลาไหล่สีทองนี้อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมาย

มาดูสิคุณผู้ชมสีทองจริงไม่ได้โม้เลยล่ะค่ะ
เหลืองอร่ำงามตามาเลยทีเดียว
ซึ่งปลาไหล่ตัวนี้วัดความยาวได้ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร
และรอบตัว สิบเอ็ด เซนติเมตร
ถือเป็นปลาไหลที่แปลกมากไม่สามารถพบเห็นได้ง่ายๆนะจ๊ะ
เจ้าของร้านปลาไหลสีทองเล่าว่า
คุณพ่อตาได้ไปดักปลาในสระน้ำท้ายหมู่บ้าน
โดยนำไซดักปลาไปวางดักเอาไว้
พอวันรุ่งขึ้นไปดูก็เจอกับเจ้าปลาไหลสีทองตัวนี้ติดกลับมา
พ่อตาจึงได้นำกลับมาให้เลี้ยงไว้
เพราะเชื่อว่ามันจะนำโชคมาให้
และมันก็ให้โชคกับเจ้าของจริง
งานนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชว์ของแต่ละคนจริงค่ะ
แต่ก็มีเสียงร่ำลืมมาว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งมาถ่ายรูปปลาไหล่ตัวนี้
แล้วก็เห็นเลยเห็นอะไรคุณผู้ชมก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะคะ
ต่อกันที่อันดับที่สี่กับตะภาพน้ำสีทองโอ้แม่เจ้า
ซึ่งเจ้าตภาพน้ำสีทองตัวนี้อยู่ที่วัดโพธารามตำบลปาฝาอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
พระกรอบชัยเขมจาโร พระลูกวัดเป็นผู้เลี้ยงไว้ ท่านเล่าว่า
ได้เจอตภาพน้ำทั้งสองตัวนี้และเลี้ยงไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว
ตัวนี้มีสีทองจึงตั้งชื่อว่าเงินทอง
หนัก สอง กิโลกรัม ยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร กว้าง สิบแปด เซนติเมตร
ส่วนอีกตัวมีสีดำทั้งตัวชื่อว่าดำโหดร้ายเพราะมันชอบกัด
หลังจากที่ชาวบ้านรู้ข่าวก็ต่างพากันเดินทางมาขอจับเจ้าตะภาพน้ำสองตัวนี้
เพื่อมาขอโชคลาภตามความเชื่อและชาวบ้านที่ได้รับโชคจากเจ้าตะภาพสองตัวนี้
ก็จะกลับมาพร้อมกับอาหารสำหรับเจ้าสองตัวนี้ล่ะค่ะ
ไปกันต่อไม่รอแล้วนะที่อันดับที่สามกับค้างคาวสีทอง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละคือค้างคาวที่มีสีแปลกประหลาด
เป็นค้างคาวที่มีขนาดลำตัวใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทหน่อยหนึ่ง
เมื่อกางปีกออกมาก็จะมีความยาวประมาณเจ็ดนิ้วและมีขนตามลำตัวเป็นสีส้มสด
ปีกมีลายสีดำสลับกับสีส้ม ดูๆแล้วมันก็สวยแปลกตาดีนะเนี่ย
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมล่ะคะว่าเจ้าค้างคาวตัวนี้มันก็คือค้างคาวยอดกล้วย
เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่เขาบอกมาว่า
เจ้าค้างคาวพันนี้หายากมากและก็พบเห็นได้ไม่บ่อย
อีกทั้งยังเป็นสัตว์ที่ใกล้จะหายสาบศูนย์บนโลกใบนี้อีกด้วยค่ะ
ใครที่พบเจอค้างคาวยอดกล้วยนี้ก็ขอให้รีบประสานงานมา
ยังเจ้าหน้าที่อุทยานในจังหวัดนั้นนะคะ
เพราะว่าพี่เจ้าหน้าที่จะได้มาลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลนำไปศึกษา
และทำการอนุรักษ์ไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้รู้จักต่อไปนั่นเอง
มากันที่อันดับที่สองกับเจ้างูเหลือมสีทอง
เด่นสง่าจนชาวบ้านเขาต้องมารุมถ่ายรูปกันแบบนี้เลยนะจะบอกให้
ซึ่งพี่เหลือมทองตัวนี้ได้ไปปรากฏกายที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
ซึ่งคุณพี่ที่เขาเจอเล่าว่าขณะกลับจากรดน้ำผักที่สวน
ได้ขับรถจักรยานยนต์คันที่เห็นนี่แหละค่ะ
ก็ขับมาอยู่ดีๆแต่ขับไปขับมาก็สังเกตเห็นว่า
ตอนแรกนึกว่าถุงปุ๋ยแต่พอไปใกล้เท่านั้นแหละ
คุณพระนี่มันงูนี่นะ
แถมเป็นงูเหลือมลายสีทองด้วย
ตอนแรกพี่เขาบอกว่าพ่อเอ๋ยทางใครทางมันเนอะ
แต่พี่เหลือมทองก็ไม่ยอมกระดิกตัวไปไหนเลยล่ะค่ะ

สุดท้ายพี่แกก็เลยเก็บมาเลี้ยงเพราะเชื่อว่า
งูตัวนี้น่าจะเป็นงูเจ้าที่ที่อยากจะมาอยู่ด้วย
และตอนนี้พี่เหลือมทองเขาก็มีชื่อแล้วนะ
ชื่อว่าเจ้ากู๊ดลักหรือว่าเจ้าโชคดีนั่นเองค่ะ
และสุดท้ายกับอันดับที่หนึ่งเจ้าตัวเงินตัวทอง
ถึงแม้ว่าสีตัวจะไม่ทองเหมือนกับอันดับอื่น
แต่ด้วยชื่อเสียงเรียงนามของพี่เขา
บวกกับความเชื่อที่ติดตัวมา
ทำให้ตัวเงินตัวทองได้มาอยู่อันดับที่หนึ่งแบบนี้นี่แหละจ้า
พอพูดถึงตัวเงินตัวทองหรืออีกชื่อหนึ่งที่เรารู้จักกันดีนั้น
มันคือชื่อที่เป็นสำนวนเปรียบเปรยถึงคนที่ทำสิ่งไม่ดี
ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนตามชื่อของมัน
แต่ก็แปลกว่าเมื่อเจ้าตัวนี้ขึ้นมาในบ้านคน
กลับเรียกว่าตัวเงินตัวทองเพราะมีความเชื่อว่า
มันจะนำโชคลาภมาให้ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านค่ะ
และอีกหนึ่งความเชื่อคือเราต้องเรียกเขาว่าตัวเงินตัวทองเท่านั้นนะคะ
เพราะหากเรียกอีกชื่อหนึ่งไปอาจเกิดโชคร้ายหรือเสียทรัพย์สินตามมา
กลายเป็นความเชื่อที่ยังใช้ตามกันมาจนถึงปัจจุบันแบบนี้แหละค่ะ
และนี่คือ ห้า อันดับสัตว์สีทองชวนตะลึง ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้
ถือเป็นสีสันความหายากที่เราไม่ได้เจอกันบ่อย
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะเคยเจอสัตว์แปลกๆสีทองชนิดอื่นๆบ้างหรือเปล่า
อ่านี่คือ
อันดับสัตว์สีทองชวนตะลึงนะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกแหละว่าสัตว์แปลกเราอาจจะเคยเห็น
แต่ถ้าแปลกด้วยสีทองด้วยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้พบเห็นกันได้บ่อยนะ

ตัวเงินตัวทองสีมันไม่เห็นจะทองเลย

ตัวเงินตัวทอง มันทองไหม

แต่มีคุณผู้ชมส่งมาเรื่องของสัตว์แปลกที่เป็นสีทองเนี่ย

มีพวกอึ่งสีทองอะไรอย่างนี้
อึ่งสีทองมีเหรอ มีหนอนมีผีเสื้อ
นอนในสีทองยิ่งเวลาอยู่ในกระทะนั้นเหลืองทองเลย
อันนั้นหนอนทอด อร่อยแล้วนะ คุณหิวแล้วแหละ
เอาล่ะนะให้ดูสัตว์สีทองกันไป
และเป็นการจัดอันดับน่ารักเอามาให้ดูกันนะคะ